ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของนักแสดงรุ่นจิ๋ว
น้องสกายที่แจ้งเกิดไปในละครที่เพิ่งจะลาจอไปเมื่อวานนี้ในบทของน้องโจ
ลูกชายของใจเริงหรือว่าคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณ
โด่งดังขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนเลยนะ
ต้องแล้วค่ะด้วยหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะคุณว่าชีวิตจริงเนี่ย
ซึ่งทางครอบครัวก็บอกว่ารู้สึกตกใจแล้วก็ไม่ทันตั้งตัว
เพราะว่าอาการป่วยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะคะ

แล้วก็ได้ทำการผ่าตัดนำไปตรวจพบว่าเป็นเนื้อร้ายค่ะ
โดยรวมเวลาทั้งหมดจากที่ดิฉันเล่ามาทั้งหมด

มาจนถึงผ่าตัดแค่สัปดาห์เดียวคุณเชื่อไหม สัปดาห์เท่านั้น
ใช่แล้วค่ะคืออาการเนี่ยมันเริ่มจากการเป็นไข้หวัดธรรมดานะคะ
แล้วคุณหมอก็ไปตรวจพบว่าเป็นเนื้อร้าย
ซึ่งขณะนี้ทีมแพทย์กำลังวางแผนวิธีการรักษาอย่างเร่งด่วน
โดยเมื่อช่วงเช้าค่ะได้เริ่มต้นด้วยการให้คีโม
ทำให้น้องเนี่ยอาเจียนซึ่งก็เป็นอาการของผลข้างเคียงจากการทำคีโมนะคะ
แต่ว่าน้องสกายสามารถพูดคุยแล้วก็ทานอาหารได้ตามปกตินะ
คือน้องเนี่ยก็กำลังใจค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะ
แสดงรุ่นพี่อย่างนางเอกสาวเบลล่ารานีและผู้จัดละครคนเก่งคุณจ๋ายศินี
ได้ร่วมที่ได้ร่วมงานละครเรื่องเดียวกันนี้ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวและน้องสกายให้ผ่านเรื่องร้ายไปได้ด้วยดีนะคะ
คือน้องสกายเนี่ยเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นบทบาทที่แจ้งเกิดของน้องเลย
ก็ว่าได้หน้าตาที่น่ารักจิ้มลิ้มนะแต่ใครจะไปรู้ว่าตอนนี้เนี่ย
โรคภัยได้เข้ามาคุกคามน้องแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะ
แล้วก็นอกจากคุณเบลล่ารานีที่ไปเยี่ยมนะคุณจ๋าผู้จัดนะแล้วก็มีพี่ป้องด้วย
ป้องก็มีการโพสต์ให้กำลังใจน้องสกายเหมือนกันนะคะ
ดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมที่ได้เห็นความน่ารักของน้องสกายทุกคนเนี่ย
ตอนนี้ก็อดเป็นห่วงน้องไม่ได้นะเพราะว่าเอาจริงอาการก็ค่อนข้างหนักเลยสำหรับเด็กตัวเล็กคนหนึ่ง
ถูกต้องแล้วค่ะตอนนี้หลายเพจก็เริ่มที่จะมีการแชร์ข่าวแชร์เรื่องราวของน้องสกายออกไปหลายคนนะ
ก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะแยะดาราที่เคยร่วมงานกับน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพนะคะ
วยพรขอให้น้องเนี่ยหายวันหายคืนนะรีบหายรีบกลับมาเป็นปกติ
ว่าน้องอายุยังน้อยอยู่เลยนะคะแล้วต่อสู้กับโรคร้ายขนาดนี้นะ
ถือว่าน้องเข้มแข็งมากแล้วก็กำลังใจดีมากยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องด้วย
แล้วก็รู้แบบแป๊บเดียวเท่านั้นภายในหนึ่งสัปดาห์อย่างที่ที่ฉันเล่าไปว่า
เริ่มจากการที่รู้ว่าเป็นไข้หวัดจากนั้นคุณหมอก็ตรวจพบก้อนเนื้อแล้ว
ผ่าตัดเอาก้อนเนื้อไปตรวจทุกอย่างเกิดภายในแค่หนึ่งสัปดาห์
แล้วก็ทราบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วมันลุกลามไปยังสมองด้วยตอนนี้
ใช่นะคะก็ต้องส่งกำลังใจกันไปแรงนะคะ
คนในวงการบันเทิงก็ยังส่งน้ำใจไปให้น้องกันมากมาย

ก็สามารถส่งไลน์ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐของเราได้นะคะ
เชื่อว่าทุกกำลังใจส่งไปถึงน้องอย่างแน่นอนเนาะ